รูปที่เราตั้งใจถ่ายให้มันสวยงาม
แต่ทำไมเขาถึงแบบเอาไปทำแบบนั้น
ไม่เห็นเราเป็นเหมือนเพื่อนมนุษย์คนหนึ่ง
ที่ที่เป็นมนุษย์เหมือนกัน

จริงๆตอนแรกอะตกใจมาก
แล้วพอเหมือนเราเจอมาเรื่อยๆอะค่ะ

เราชินแต่ว่าถามว่า
เราทุกครั้งที่เราอ่านเรารู้สึกไหมอะ

แต่บางทีการที่ตอบโต้ไปอย่างเงี้ยค่ะมันก็ไม่ได้เป็นผลดีสำหรับทุกอย่าง
แต่บางทีการที่อยู่นิ่งๆไม่พูดอะไรเลย
มันก็กลับกลายเป็นเรายอมรับให้เขาทำแบบนั้นกับเราอย่างเงี้ย
มันก็มันก็มีทั้งสองด้านซึ่งก็ยังสับสนอยู่เหมือนกันว่าแบบเอ๊ะ
แล้วเราควรจะทำยังไงดีกับปัญหานี้ค่ะ
ส่งรูปหนูมาแล้วเป็นเหมือนแบบเขาช่วยตัวเองเสร็จแล้วแบบ
เป็นน้ำพุ่งใส่รูปหนูไว้อย่างนั้นนะคะ
อันนี้โชคดีมากยังไม่เคยเจอในชีวิตจริงค่ะ
แต่ว่าเคยอาจจะมีแต่แบบว่ามาขอเราถ่ายรูปแล้วก็โพสต์รูปคู่เรา
แล้วก็แบบว่าเป็นคอมเมนต์หื่นๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เคยเจอค่ะ
ซึ่งอันนั้นเราก็รู้สึกว่าตอนนั้นร้องไห้เลย
เพราะเรารู้สึกว่าอุ้ยใกล้ตัวจังเลยอะเขาเพิ่งมาขอเราถ่ายรูปเอง
แล้วเขาก็เอาเราไปพูดแบบนั้นแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
นมหกอะไรประมาณเนี้ยค่ะ หรือว่ามือเขาแบบว่าในรูปมันเหมือนมาโดน
หน้าอกเราอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้โดนหรอกค่ะ
เจอทุกวันค่ะ ก็เจอทุกครั้งที่ลงรูปลงไป
ค่ะก็ก็ อาจจะเหมือนว่าไม่อ่านนะแต่อ่านค่ะ
อ่านเยอะด้วย ซึ่งบางทีเราก็ตกใจเหมือนกันว่าแบบ

ขนาดแค่เสื้อผ้าที่เราใส่อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือบางทีเราใส่แบบเสื้อตัวใหญ่มาก
ไม่เห็นหุ่นไม่เห็นอะไรทั้งสิ้นเลยก็ยังมีอยู่อย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยแบบว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงกับมันดีค่ะ
ช่วงที่เจอเหมือนจะมีเพจหรือกลุ่มหนึ่งอะไรสักอย่างแชร์ไป แชร์ไปอะค่ะ
แล้วก็มันก็จะมีคอมเมนต์อยู่ในเพจนั้น แล้วก็เริ่มลามมาในเพจตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ก็ประมาณ ปีที่แล้วค่ะ ประมาณปีหนึ่งแหละค่ะ
ก็เสียใจค่ะ รู้สึกว่าแบบเฮ้ยบางทีมันก็แค่รูปที่เราแบบ รูปที่เราตั้งใจถ่ายให้มันสวยงามอะ
แต่ทำไมเขาถึงแบบ เอาไปทำแบบนั้นค่ะ เป็นคนsensitive นะคะ จริงๆ เป็นคน sensitive มาก เหมือน กันนะ อืม
แล้วก็ แบบเป็นคนคิดมากมากๆเวลาเจออะไรแบบนี้ค่ะ
จริงๆต้องบอกก่อนว่าเป็นคนชอบแต่งตัวมาก เป็นคนแบบว่าชอบเหมือนผู้หญิงปกติเลยค่ะ
ชอบแต่งตัวชอบแบบว่าอาจจะโชว์ตรงนั้นนิดนึง
ตรงนี้นิดหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ ก็สำหรับเฟรมเฟรมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติของการแต่งตัวของผู้หญิงอะค่ะ
แต่ไม่ว่าเราจะแต่งตัวยังไงก็ตาม มันไม่ใช่ มันไม่ใช่อะไรที่ว่าไม่ว่าเราจะแต่งตัวยังไง
คุณมีสิทธิ์ที่จะมาแบบคุกคามทางเพศเราอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็เคยลองแล้วเหมือนกันประเด็นนี้ว่า
คือเรื่องการแต่งตัวค่ะเฟรมรู้สึกนะว่ามันเป็นเรื่องของกาลเทศะ
อย่างเพลงไม่เคยแต่งตัวโป๊ไปงานที่เอ่อสุภาพหรือว่าเป็นงานที่มีผู้ใหญ่เยอะอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มากสุดก็คือประมาณนี้ก็คือ มีเสื้อคลุมอย่างเงี้ยค่ะ

ก็อยากบอกว่าอยากให้มองเราเป็นเหมือนคนในครอบครัวค่ะ เป็นเพื่อน เป็นพี่น้อง
แล้วก็ถ้าเราสมมุติว่าเราเป็นเพื่อนคุณ เราเป็นพี่น้องคุณ เราเป็นลูกของคุณ